ไปดูว่าทำไมนะครับวัยรุ่นเป็นสิบกว่าคน
ถึงทำร้ายผู้ชายคนนี้ในงานกาชาติที่มุกดาหารครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับวัยรุ่นกว่าสิบคนใช่ไหมนะฮะ
โอ้โห ประเคนเข้าไปหมัดเท้าเข่าศอกแล้วผู้บาดเจ็บล้มแล้วนะ
ล้มแล้ว นะครับ คือพ่อค้าแถวนั้นต้องพยายามไปพาผู้บาดเจ็บน่ะ
นะครับหนีเข้ามาหลบในร้านไม่งั้นไม่รอด โอ้โห โอ้โหคนเดียว
ดูเตะดิเตะเข้าหน้าโอ้โห ทีมข่าวไปพบกับ นะครับ
น้องคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อสาราวุฒิสร้อยคำอายุยี่สิบห้าปี
เล่าบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยเขาไปงานนะครับ
เป็นงานกาชาติและของดีจังหวัดมุกดาหารไปกับแฟน
จะไปเดินซื้อของกันนะครับพอเดินไปปั๊บ
คุณผู้ชมเห็นในคลิปใช่ไหมผู้ชายเสื้อสีเหลือง
เขาจำได้ว่าเคยมีปัญหากันเมื่อสามปีที่แล้วนู่นน่ะนะ
ก็พยายามจะเลี่ยงจะเลี่ยงแล้วล่ะแต่ว่า
วัยรุ่นที่มากับผู้ชายเสื้อสีเหลืองเนี่ย
กันเป็นสิบคนก็ตรงเข้ามาทำร้ายน้อง
พอดี เพิ่น ทุกคนกลับมาถูกหัวผมนะครับ ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สภ.เมืองมุกดาหารแล้วครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองมุกดาหารก็จะออกหมายเรียกผู้เสียหายก่อนนะ
ชี้ตัวผู้ก่อเหตุจากภาพนะฮะจากภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะออกหมายเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับมาสอบสวนต่อไปครับ